มาดูสถานการณ์น้ำกันต่อที่จังหวัดนครสวรรค์นะ
ตอนนี้เนี่ยยังท่วมหนักถนนหลายสายเนี่ยเขาปิดเลยนะครับ
ปิดไม่ให้สัญจรเลยเอาไปสายไหนบ้างมาดูนะครับ
นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับที่เห็นสภาพน้ำท่วมในพื้นที่
ตะบนสำโรงชัยอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
จะเห็นว่ามองลงไปนะฮะนะฮะมีแต่น้ำน้ำเต็มสุดลูกหูลูกตานู่น

ไม่ใช่นี่นี่ถนนนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก
โดยเฉพาะเส้นทางสาย สามสามสามศูนย์ ตาคลีขออภัยฮะตากฟ้าภัยสาลี
เพราะว่านี่คือถนนเส้นเดียวที่ใช้เข้าออกอำเภอภัยสาลีครับ
ส่วนเส้นทางหลักอีกแห่งหนึ่งคือถนนหมายเลขสิบเอ็ดครับ
ต้นทางจากอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ขึ้นไปทางอำเภอวังทองพิสุนโลกนู่นน่ะ
นี่แหละที่ผมบอกถูกปิดเลยนะห้ามรถทุกชนิดผ่าน
เนื่องจากน้ำท่วมแล้วก็มีหลุมขนาดใหญ่บริเวณคอสะพานนะครับ
แล้วก็จะพาไปดูรถตู้โดยสารสายภัยสาลีกรุงเทพมหานครนะครับ
รถตู้ไม่ได้แล่นเองครับ รถตู้จะต้องเอาขึ้นบนรถสิบล้อ โอ้โห
ไฮโซเกิน อ่าต้องให้รถตู้นะครับผ่านน้ำท่วมไปให้ได้ก่อนนะครับ
แล้วค่อยค่อยแล่นต่อไปส่วนชาวบ้านเนี่ยก็ต้องมาเก็บข้าวเก็บของ
เอารถยนต์นะครับมาจอดไว้บนที่สูงนะครับ
เพราะว่าถ้าน้ำท่วมเนี่ย ตอนนี้ข้างในถึงระดับอก
ถ้าจอดรถไว้ที่บ้านเสร็จแน่นี่รถตู้โดยสารที่ผมบอก
ส่วนเขตเศรษฐกิจอำเภอท่าตะโกของนครสวรรค์เนี่ยนะครับ
น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะฮะไหลเข้าท่วมร้านค้าบ้านเรือน
วัดโรงเรียนสถานที่ราชการระดับน้ำสูงนะครับ
เมตรห้าสิบเซนติเมตรหลายหน่วยงานนะครับทหารสำนักงานป้องกัน
บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมูลนิธิร่วมกับตันยู
โดยคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับแล้วก็คณะนะฮะ
ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยแล้วโดยลำเลียงประชาชน
ที่ติดค้างอยู่ในชุมชนออกมาออกมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
ส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เขาตั้งศูนย์แก้ปัญหาอุทธกภัยสามสิบหกเขตนะครับ
ชาวนครสวรรค์จดเบอร์สายด่วนหน่อย
โทรเบอร์นี้ถ้าอยู่นครสวรรค์แล้วเดือดร้อนอะไร
เดี๋ยวอบจเขาจะช่วยแก้ไขให้ครับ
เมื่อกี้รถอะไรอะไม่มียางด้วยนะ